แล้วก็ทำให้คนระยองเองก็กังวลนะครับ
รวมถึงในจังหวัดต่างเขาก็กังวลว่า
ใครที่เดินทางไประยองแล้วกลับมาจะต้องถูกกักตัวหรือเปล่า
หรือทางหน่วยงานภาครัฐบอกว่ามั่นใจได้
ไปเที่ยวระยองกันได้ไปเที่ยวจังหวัดข้างเคียงกันได้
แล้วจะไปแล้วจะมั่นใจได้จริงหรือเปล่า
เรื่องนี้มันก็มีผลทั้งเรื่องของการใช้ชีวิต

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณบุ๊คครับ คุณน้ำแข็งครับ เรื่องโควิด ครับ
กับชาวระยอง ต้องแยกแยะระหว่างเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง
การทำมาหากินกับความปลอดภัยจากการติดเชื้อ
เพราะว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ย ทั้งสองเรื่องข้อมูลก็ยังย้อนแย้งกันอยู่
เช่นข้อมูลที่บอกว่าตรวจสอบแล้วเป็นพันรายระยองไร้โควิด
สาธิตลุยเองแถลงวันนี้ดึงนักท่องเที่ยวมาระยอง
หรือที่หัวข่าวไทยรัฐพาดหัวว่าตรวจยังไม่พบโควิด
ไอ้ตรงที่ว่า เช็คกันเป็นพันกว่าราย ระยองร้ายโควิดนั้นเนี่ย
น่าจะเป็นความสบายใจว่าไม่มีคนติดเชื้อนะ
แต่ว่าถ้าคุยตามภาษาหมอเขาก็จะบอกว่าเชื้อมันจะสำแดงอาการก็ต่อเมื่อ
ผ่านไปแล้วสิบสี่วันหรือมากกว่านั้น
ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าที่ยังตรวจไม่เจอเมื่อวานเนี่ย
ไม่ได้แปลว่าปลอดภัยเพราะว่าต้องรอตรวจซ้ำอีก
แล้วอย่างนี้เนี่ยจะทำให้คนที่คิดไปเที่ยวระยอง
เขาจะมั่นใจได้ยังไงเมื่อไม่มั่นใจเนี่ยเขาก็ไม่ไป
เพราะว่าการไปเที่ยวมันไม่ใช่ความจำเป็นเหมือนกับไปทำธุรกิจ
ถ้ามีเรื่องให้แคลงใจนิดเดียวเขาก็ไม่ไปไปที่อื่นแทนดีกว่า
ฉะนั้นจึงมีข่าวว่าโรงแรมที่ถูกยกเลิกการจองกันเกือบหมดเนี่ย
แล้วมันยังลามมาถึงเขตลอยต่อแถวแถวพัทยาก็มีผลกระทบ
ก็มีผลกระทบอันนี้แหละที่จะแก้กันยังไงช่วยกันยังไง
แล้วเท่านั้นยังไม่พอ วันนี้ก็มีหัวข่าวตามมาให้คนตกใจอีก
หัวข่าวบอกว่าคนกรุงกลับจากระยองต้องแจ้งชื่อ

ไปแล้วกลับมาต้องมาแจ้งชื่อต้องมาถูกกักตัว
แต่ว่าพอฟังในรายละเอียดแล้วเนี่ย

หมายถึงว่าไปในช่วงวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดเนี่ย
แล้วต้องไปพักที่โรงแรมนั้นเนี่ย
ต้องกลับมาแจ้งชื่อ แล้วก็ยังมีข่าวอีกว่า
กักตัวเจ็ดสิบสองเจ้าหน้าที่เทศบาลที่อุบล กักตัวเจ็ดสิบสองเจ้าหน้าที่เทศบาลที่อุดร
บลเพราะไปดูงานไปไปเดินทางมา
กลับมาจากจังหวัดระยอง แม้กระทั่งโรงเรียนที่อุทัยธานี
ก็ปิดไปสามวันเพราะนักเรียนไปพักที่โรงแรม
อย่างที่ที่ที่เป็นข่าวนั่นแหละ ฉะนั้น
ไประยองแล้วกลับมาเจอแบบนี้ใครเขาจะไป
รัฐมนตรีช่วยสาธิตปิตุเดชะ ท่านเป็นสสระยอง
เป็นคนระยองท่านบอกว่าจะเรียกความเชื่อมั่นแบบไหน
ที่จะให้ข้อเท็จในเมื่อข้อเท็จจริงมันแบบนี้คือ
ตรวจไม่เจอเชื้อเพราะยังไม่ผ่านสิบสี่วัน กลับมาแล้วเจอปัญหา
อันนี้เป็นการบ้านข้อใหญ่ที่จะช่วยให้สถานการณ์ในระยองดีขึ้นยังไง
ผมฟังข้อเสนอของอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์สุวรรณชัย
วัฒนายิ่งเจริญชัย ท่านบอกว่า อย่าเพิ่งไปตีตรา
ว่าคนกลับจากระยองแล้วเนี่ยจะติดเชื้อ ท่านบอกว่าคนที่ไประยองกลับมา
จะมีมาตรการเฝ้าระวังเท่านั้นนะ ไม่มีมาตรการกักตัวเพราะบางจังหวัด
ออกมาบอกว่าใครไประยองกลับมาจะถูกกักตัว คนก็ยิ่งภาวะกันใหญ่
ท่านอธิบดีก็เลยบอกว่า
ถ้าจังหวัดไหนกักตัว ตนจะออกแนวทางปฏิบัติไปยังผู้ว่าในจังหวัดนั้น
ในฐานะประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
อธิบดีกรมควบคุมโรคว่าอย่างนี้ก็ต้องจับดูว่า
ต้องจับตาดูว่ารัฐมนตรีช่วยสาธิต
จะแถลงความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวยังไง
อันนี้เรื่องสำคัญ เพราะว่าธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทระยอง
เขาฝากความหวังไว้กับ รัฐมนตรีสาธิตที่เป็นคนระยองอย่างที่บอกแล้ว
เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็ทราบกันอยู่ว่ายอดจองเดิมเนี่ย ถูกยกเลิกเกือบหมด
แล้ววันหยุดยาวปลายเดือนเนี่ย ที่จองไว้ก็ยกเลิก
เดือดร้อนกันทั่วหน้าเลยครับ เจ้าของโรงแรมเนี่ย
เขาเป็นธุรกิจที่มีแต่รายจ่าย เพราะว่าคนไม่เข้า ไม่มีรายรับ
วันต่อวันก็เหมือนเงินเอาเงินมาเผาทิ้งอะ
นี่เป็นเรื่องใหญ่ผมถึงบอกว่านี่คือสถานการณ์ที่ยุ่งยากที่สุด
ของการปรับสมดุล ระหว่างความปลอดภัยจากการติดเชื้อ กับความอยู่รอดทางธุรกิจ
และความเดือดร้อนของประชาชนที่ทำมาค้าขาย
นักธุรกิจบอกว่าถ้ามาตรการเข้มเกินไปก็ตายกันหมด
แต่ว่าคนในวงการหมอบอกว่าถ้าไม่เข้ม แล้วถ้ามันเกิดระบาดรอบสองขึ้นมา
มันจะยิ่งหายนะกว่าการคุมเข้มในช่วงนี้

ฉะนั้นภาวะอย่างนี้ความเข้าใจซึ่งกันและกันสำคัญที่สุดครับ
ในหลายประเทศก็มีการทะเลาะกันระหว่าง รัฐบาล กับระหว่างรัฐบาลกับประชาชน
ทะเลาะกันระหว่างฝ่ายหมอกับฝ่ายธุรกิจ
ประเทศเราที่ผ่านมาเราก็อยู่กันมาได้ดีด้วยความเข้าใจมาตลอด
ฉะนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยผมว่า เลิกโทษกันไปเลิกโทษกันมา
ทนกันต่อไปครับ มันไม่มีทางที่จะเราจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งทั้งหมด
ถ้าเราคุมเข้มเกินไปธุรกิจก็เสียหาย ถ้าเราปล่อยปละละเลย
เข้มเท่าที่ควรจะเป็นแล้วมันเกิดระบาดรอบสองขึ้นมา
มันจะยิ่งไปกันใหญ่ฉะนั้นอย่างที่บอกว่า
ภาวะอย่างนี้เข้าใจกันให้มาก อย่าโทษกันไปโทษกันมาเลยครับ
ไม่มีประโยชน์เอาละนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ